ไปหาเห็ดโคนป่ามาขายอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะเอามาทำต้มยำทำแกงอร่อยเลยทีเดียว
โอ้โหเห็ดโคน ใช่วันนี้เราถามคุณผู้ชมเรื่องเห็ดด้วยถูกต้อง
เป็นพื้นที่แบบติดกันกับเพชรบูรณ์อะมันก็ขึ้นชื่อเหมือนกัน
ค่ะแล้วยิ่งช่วงนี้หน้าฝนนะเห็ดออกมาเยอะแยะมากมาย
จุดที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นบริเวณริมถนนสายบ้านแยงนครไทย

แบบถ้ามันบานแล้วมันจะเป็นแบบนี้
อันนี้ก็จะราคาหนึ่งนะแต่ถ้ามันยังตูมอยู่แล้วก็โอ้โหอันนั้นแพงมาก

ถูกต้องเหมือนคัดเกรดมาใครชอบแบบไหนก็ว่ากันไปแล้วก็มาจัดใส่จานใส่กระมังขาย
ว่ากันว่านี่เป็นช่วงเวลานาทีทองเลยนะคะที่ในการสร้างรายได้
แล้วบางคนอะเก็บมาเอาไปประกอบอาหารทำเองก็ถือว่าเป็นการลดรายจ่ายได้ด้วย
ว่ากันว่าปีนึงมีครั้งเดียวเท่านั้นแหละ
แล้วบางครั้งนะพ่อค้าเนี่ยพ่อค้าคนกลางมารอรับซื้ออยู่ที่บริเวณริมถนนนี้เลย
โดยเขาขายในราคาแตกต่างกันไปดอกบานกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
ดอกตูมอย่างที่คุณชนะบอกเลยว่าแพงกว่าคือกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาท
แต่ละวันเนี่ยชาวบ้านก็สามารถเก็บเห็ดคนมาขายได้ไม่ต่ำกว่าวันละพันบาท
ถ้าขยันทำทุกวันเป็นหลายหมื่นนะคะคุณ
ยังมีเหลือไหม มาขายให้แม่ผมหน่อย เออทำไมอะ อยากกินเหรอ
เรารอกินอย่างเดียว ขนาดกินไม่ถนัดซื้อ
ถ้าถนัดกินก็รอกินเพราะว่าเอาไปทำหลายเมนูนะต้มยำทำแกงทอดนึ่งปิ้งย่าง ได้หมดเลยนะคะส่วนใครจะทานก็ต้องดูด้วยว่าเออบางคนแพ้เห็ดนะ ก็มี อืม เออใช่
บางคนแพ้โปรตีนก็แล้วแต่โปรตีนจากเห็ดก็ว่ากันไปก็ต้องลองดูนะคะลองดูลองดูเพราะว่าเห็ดโคนก็เป็นเห็ดชนิดหนึ่งที่โปรตีนเยอะ
คืออย่าง นี้เวลามันออกมา มันมาเยอะ จริงๆ หลายร้านนะซื้อไปแต่ก็ต้องเก็บเอาไว้วิธีการก็คือเอาไป ดอง ดองเกลือ อะไร แบบนี้ แช่ฟรีซ ก็ได้ อืม ใช่ เป็นเป็นพืช ที่มาจากธรรมชาติค่ะ ดองดอง เกลือหรือ แช่ ช่องฟรีซ คือเหมือนแบบลวกเสร็จแล้วก็ แช่ช่องฟรีซ ไว้เก็บไว้ทานต่อได้ อา ค่ะ น็อกไว้ อืม